คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเชื่อว่าใครหลายคนคงมีที่เที่ยวในดวงใจ
บางคนชอบเที่ยวน้ำตกทะเลภูเขาแต่สำหรับสาวคนนี้นะคะ
คุณบีน้ำทิพย์ค่ะเธอชอบทะเลชอบแบบคลั่งรักทะเลมาก

แล้วไปทะเลคุณผู้ชมแน่นอนค่ะมันก็ต้องมีภาพสวยมาให้ดูกันนะคะ
นี่ให้ดูกันเลยนะคะอยากจะบอกว่าคุณบีเนี่ยเขาโปรดปานทะเลแค่ไหนนะคะ
พิสูจน์ได้จากภาพในไอจีนะคะไม่ว่าจะพักร้อนช่วงไหน
คุณบีน้ำทิพย์ก็นึกถึงทะเลเสมอค่ะ
ช่วงหลังเนี่ยค่ะสาวบีเธอยังหลงไหลในกิจกรรมดำน้ำด้วยนะคะ

ถึงขั้นลงคอร์สเรียนแล้วก็มีกลุ่มกวนเพื่อนเนี่ยค่ะ
ที่แบบว่าเขาพาไปเที่ยวไปลุยกันด้วยกันเนี่ยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าดำน้ำแต่ละครั้งอุปกรณ์ครบชุดค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นดำน้ำลึกดำน้ำตื้นนะคะ
สาวบีพร้อมเสมอที่จะไม่ลืมนะคะแล้วก็คือกล้องถ่ายรูปเอาไปด้วยค่ะ
ทำให้ตัวเองมีคอนเทนต์น่ารักเรียกว่าเซ็กซี่ปังมาฝาก เอฟ ซี แน่นอนค่ะ
โอ้เชอรี่ดูแล้วอยากไปเที่ยวทะเลบ้างจังเนาะ
When I'm with you, it's a whole mood. Buy new things, try new things. โอ้ เชอรี่ดูแล้วอยากไปเที่ยวทะเลบ้างจังเนาะ อันดับแรกฉันต้องว่ายน้ำเป็นก่อน
โอ้นะคะแต่ว่าหุ่นเธอดีจริงนะคะ
แน่นอนค่ะดำน้ำไปแล้วคราวนี้เรามาดูชุดจัดเต็มนะคะ
บิกินี่ของคุณบีน้ำทิพย์กันบ้าง
เรียกว่าเซ็กซี่อลังการจริงค่ะ
ให้ดูกันหมดเลยนะคะนี่ประมวลมานะคะ
เผื่อใครจะมีไอเดียเวลาไปเที่ยวทะลงทะเลหยิบมาใส่กันบ้างนะคะ

มีความฟุ้งฟริ้งด้วยดีไซน์หวานนะคะ
มีชั้นระบายแบบว่าพอใส่ลงใต้น้ำ

ใช่นะคะหรือว่าจะเป็นชุดนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูบิกินี่คล้องคลอลายเสือ

นี่นะคะแมทกับกระโปรงผ้าระบายพริ้ววิวสุดเลยล่ะค่ะ

ไม่งั้นถ้าเป็นเราปิ้นแล้วนั่นน่ะเออนะคะ
เห็นบอกว่าช่วงหน้าอกเนี่ยคว้านลึกนะคะ
ผสมกับดีไซน์ช่วงตัวเก๋นะคะ
ทั้งความเท่สวยเผ็ดครบเครื่องจริงเลยค่ะ

ว่าคุณบีเนี่ยเธอเอาอยู่ทุกชุดนะคะ
ไม่ว่าจะใส่ชุดไหนก็ปังปุริเยสมใจ
เป็นดีกรีซุปเปอร์โมเดลแถวหน้าจริงนะคะ

พี่แจ๊คชมตลอดตลอดใช่ไหมคะ